ส่วนกรณีที่มีคนร้ายมุดรั้วของทางด่วนเข้าไปขโมยเงินในด่านเก็บเงินทับช้างนะคะ
ผู้บัญชาการผู้บังคับการตำรวจนครบาลที่สี่นะคะ
สั่งการให้ตำรวจในพื้นที่เร่งติดตามตัวคนร้าย
ขณะที่บรรยากาศที่ด่านเก็บเงินเป็นไปอย่างปกติค่ะ
บรรยากาศด่านเก็บเงินทับช้างบนถนนกาญจนาภิเษก
วงแหวนตะวันออกในจุดที่คนร้ายบุกชิงทรัพย์ยังคงเปิดให้บริการตามปกตินะคะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้ามาดูแล
ขณะที่การติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ
พลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล

เนื่องจากคนร้ายแทบไม่ทิ้งหลักฐานเอาไว้เลยนะคะ
มีเพียงรูปภัณฑ์ของคนร้ายที่มีแล้วก็เห็นจากกล้องวงจรปิด

ผมบอกตรงนะครับว่าก็มีบ้างแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ
แค่ว่าเราได้เห็นตำหนิรูปภัณฑ์คนร้ายลักษณะรูปร่างเป็นยังไง
ซึ่งเป็นคนไม่อ้วนหรอกครับเพราะไม่งั้นก็ไม่สามารถที่จะรอด
ตะข่ายเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของยานพาหนะต่างๆ
คนร้ายทิ้งไว้ให้เราค่อนข้างน้อยครับแต่ว่าเราก็
สิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้เราเราก็ใช้จากสิ่งที่เขาทิ้งนั่นแหละ
สืบต่อไปครับความคืบหน้าขณะนี้เนี่ยยัง
ยังไม่มีอะไรมากครับแต่ผม
รับปากว่าจะทำเต็มที่เพื่อที่ให้ได้ตัวคนร้ายมา
งั้นถ้าไม่ได้คนเหล่านี้เข้ามาเนี่ย
ผมว่าต้องเกิดเหตุอย่างนี้อีกหลายเรื่องครับ
โดยสั่งการให้ชุดสืบสวนตำรวจนครบานประเวศ
และชุดสืบสวนนครบานสี่ค่ะ
เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ซึ่งนอกจากนี้นะคะพลตำรวจตรีนันทชาติยอมรับว่า
พื้นที่ดังกล่าวค่อนข้างมีช่องโหว
ในเรื่องของความมืดและช่องทางในการก่อเหตุ
ซึ่งเบื้องต้นค่ะทำได้เพียงแนะนำ
ให้การทางพิเศษแห่งประเทศไทย

ด่านเก็บเงินต่างๆเพื่อป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นอีกค่ะ ครับ